คุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดู ครับ
เดี๋ยวให้ดูซากกระทง
เอาตรงนะดิฉันก็หลอน

เขาบอกว่าถ้าเป็นกระทงเหมือนลักษณะ
ทำคุณสัยกันแบบนี้นะจะไม่มีใครกล้าไปเก็บ

ตอนแรกแวบแรกนะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้อะไรนะ

มีผ้าขาวมาขึงเหรออ๋อแต่นี่คือจริง

ปากมีเหรียญคาบแล้วปักทูบแบบนี้

ใช่คุณแล้วมีการเหมือนกับ
เขียนข้อความสาบแช่งด้วยนะ

ให้ตายทั้งโคตรด้วยเฮ้ยเกิดอะไร

แล้วก็เขียนว่าตายทั้งโคตร คือตอนแรกเนี่ย
ไม่กล้าเก็บเลยนะก็แจ้งผู้ใหญ่

เก็บขึ้นมาแล้วนะ เออเดี๋ยวบอกพี่กัดก่อนแล้วกัน
อยู่ที่ไหนค่ะอยู่ในสระม่วง

จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะทีนี้เนี่ย

แล้วก็เห็นแบบนี้เนี่ยไม่มีใครกล้า

เมื่อกี้ตำรวจแจ้ตำรวจแจ้
ชาวไร่คือใครอะเขาเป็นตำรวจจ
จริงนะอยู่ที่สพวิเชียนบุรี

ว่าของจะเข้าตัวใช่ไหมเราก็เลย

นางสุนันทพรประเสริฐพงศ์ค่ะ

สุดท้ายนะคุณผู้ชมฮะคือมีการเก็บกระทงนี้

เอาตัวหุ่นออกแล้วก็มันมีกระดาษ
ที่หุ่นทับไว้เรามีภาพไหมฮะ

พอเอาตัวหุ่นออกแล้วมันก็มีกระดาษ

สัญลักษณ์ของสองคนหนึ่งคือตัวไอ้แจ้ตำรวจ
กับสองตัวผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าซึ่งเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้
สมพรอะไรเนี่ยนะฮะ ทีนี้เราก็เลยต้องไปถาม
ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมผู้ใหญ่สุนันทพรเนี่ยนะครับ
เธอก็บอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วล่ะคนที่ทำเนี่ยคือใคร
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นลูกบ้านอุ้ยเราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะ
มันเกี่ยวข้องอะไรไหมซึ่งตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกนะคะ
บอกว่าคนที่ทำเนี่ยจริงเขาเป็นคนสติไม่ดี
เป็นผู้ป่วยจิตเวทครับเออเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนใน
หมู่บ้านอะหลายครั้งแล้วทีนี้เราก็เลยถามว่าอะ
ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วที่เขียนพาดพิงถึงตำรวจแจ้ล่ะ
หมายความว่ายังไงผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้อ๋อ
ข้อความนั้นน่ะมันไม่จริงหรอกตำรวจท่านนั้น
แล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านเองเสียหายนะเวลาที่เขียนแบบนี้
ยังไงก็จะเอาเรื่องนะคะเดี๋ยวลองฟังผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ
ไม่ด่าผู้ใหญ่บ้าน ด่าตำรวจแจ๋เนาะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เสียหายสำหรับคนดี คนบ้าทำคน
เสียหายคือเป็นสิ่งที่ไม่ไม่เหมาะสมไม่สมควรใช่ไหมคะทางเนี้ยเราก็เราก็คือมีเตรียมการไว้แล้วว่าลูกบ้านคนเนี้ยลูกบ้าน
ที่ไปไปลอยกระทงคนเนี้ยเรารู้ตัวว่าเป็นใครต้องเอ่ยชื่อไหม ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ ว่าเป็นพวกจิตเวชนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ย นะคะ บ้านนี้ก็เกือบ
จะบ้าทั้งพี่ทั้งน้องบ้าหมดทุกคนบ้าเหล้าบ้าเสพยาเสพติดนะคะก็บำบัดหลายครั้งแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วทีนี้ไปลงข่าวก็คือสร้างความเสียหายผู้ใหญ่บ้านนะคะ ฉะนั้นแล้ว เราก็จะขอแก้ข่าวว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริง
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็พาลูกบ้านมาเลยนะมายืนยันนะว่าคนที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
เป็นพี่น้องกันสติไม่ดีทั้งคู่เลยเคยก่อเหตุมาแล้ว
ผู้ใหญ่บอกไม่คิดอะไรกับคำสาบแช่งเพราะถ้ามันไม่เป็นความจริงแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กลัวด้วย
ใช่ แต่เนี่ยคุณถึงแม้จะมีการเก็บกระทงนี้ขึ้นมาแล้วนะ นี่ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะ
เอาไปไว้ที่สพแล้วใช่ไหมเราก็เลยต้องไปถามเพราะว่าเมื่อกี้เราฟังในมุมของผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ก็ต้องไปถามตัวไอ้แจ้ตำรวจเนี่ยนะเพราะมีคำสาบแช่งอยู่ว่าไอ้แจ้ตำรวจเนี่ยจะต้องตายภายในปีนี้
ตำรวจชื่อแจ้มีจริง มีจริงค่ะเพราะอะไรล่ะทางรองผู้กำกับที่สภ.วิเชียรบุรีบอกแล้วว่า
ตำรวจที่ชื่อแจ้เนี่ยจริงๆคือดาบตำรวจสาครชาวไร่ ใช่ อ๋อนามสกุลเขาชาวไร่
ก็เลยเป็นตำรวจแจ้ชาวไร่เมื่อกี้ไงตายทั้งโคตรอะไรใช่ไหม ทีเนี้ยคุณผู้ชมถามเขาบอกว่าตำรวจแจ้เนี่ยนะเป็นชุดปราบปรามยาเสพติด ครับ
จริงตำรวจแจ้เป็นคนดีเลยนะตั้งใจทำงานไม่ได้มีเรื่องเสื่อมเสียอะไรเลยที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้คุยกับลูกน้องเหมือนกันได้คุยกับตำรวจแจ้เหมือนกันนะฮะดาบตำรวจแจ้ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะถือว่าทำความดีก็คงชนะความชั่ว เป็นเกราะกำบังใช่ไหม
เกาะกำบังคุณสัยอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับแล้วก็มีเหมือนแม่หมอในพื้นที่นะ
ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะครับคือถ้าเราทำความดีมันจะชนะคุณสัยทุกอย่าง
นี่บอกแบบนี้และลักษณะของการปั้นการอะไรแบบนี้มันไม่มีอะไรที่เหมือนถูกต้องในแง่ของคุณสัยคุณ
เช่นผ่าพันธุ์เช่นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคนทำก็คงทำไปอย่างนั้นเอง
อันนี้แม่หมอในพื้นที่เขาบอก ค่ะแต่ทีนี้พอบอกว่าเป็นการกระทำของคนสติไม่ดีใช่ไหม
แต่ว่าทางตำรวจแจ้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมบ้านเขาเนี่ยนะ
เคยโดนเอาขวดมาคว่างใส่บ้านละรอบหนึ่ง
แล้วตอนที่คว่างรอบนั้นเนี่ยก็เป็นคนสติไม่ดี
ก็เลยคิดว่าเอ้ยคงเป็นคนเดียวกันกับที่มาทำเหมือนกับกระทงคุณสัยแบบนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวต้องต้องถามถึงสาเหตุด้วยนะว่าเอ๊ะเขาทำไปเพื่ออะไร
ต้องเอาตัวคนสติไม่ดีมาว่ามันจะมีเรื่องศัยศาสตร์อย่างเดียวเหรอ
ใช่ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้เดี๋ยวจะต้องไปหาลูกบ้านคนที่คาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

แล้วก็พาไปรักษา ผู้ใหญ่บ้านก็จะดูแลช่วยเหลือต่อไปนะครับ